กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ขอแปลงร่างกันสักนิดหนึ่งเราสองคนสืบสกุลอาริยา

สายบันเทิงเขาต้องเวลาคุยเขาต้องเมาหน่อยคุณ

เรื่องเกี่ยวกับเมียหลวงลวงสังหารคุณธัญญาธัญเรศ
เมียหลวงยืนหนึ่งบางคนก็ให้ฉายาไว้แบบนี้
กับใครฮะอิงอิงเด็กอยู่ไม่เป็น

ขออภัยนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องครอบครัวของเขา
คุณเป๊กคุณธัญญารวมถึงคณะผู้ดูแล

ใช้คำนั้นไม่ใช่เลขาเป็นผู้ดูแลเป็นน้อง

เพราะคุณธัญญาเมื่อวานแถลงข่าวออกมาแบบหมดเปลือกหมดใจจริงนะครับ

แล้วก็คุณธัญญาบอกเด็กคนนี้คืออยู่ไม่เป็นนะครับ

อายุเยอะไม่ใช่จะพูดความจริงนะคุณธัญญาอะไรอย่างนี้นะฮะ
ปรากฏว่าเราดูความเคลื่อนไหวล่าสุดดีกว่า

หลายคนก็คงติดตามกันตลอดทั้งวันแล้วนะฮะ

เมื่อเช้านี้ เพจต่างรวมถึงในโลกโซเชียล
เขามีการแชร์คลิปประโยคเด็ดในตำนานของธัญญา
เมื่อได้รับรางวัลจากบทนบนภาคุณ

คุณธัญญาเล่นเป็นนบนภาเมียหลวง
แต่ในเรื่องนะเป็นเมียหลวงที่แบบเด็ดสรติมาก
ค่ะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีมุตามุนินคือคุณเจนนี่ถูกไหม
แล้วเนี่ยคือตอนที่ได้รับรางวัลเดี๋ยวไปฟังประโยคเด็ด
ตอนที่คุณธัญญาพูดในการรับรางวัลหน่อยค่ะครับประสานพิสมรัก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคะแนนเสียงโหวตนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทางช่องสามขอบคุณคุณประวิทย์คุณประสานพี่สมรัก
แล้วก็พี่หน่องนะคะที่ได้ให้โอกาสดีให้ได้รับบทดีแบบนี้นะคะ
ขอบคุณพี่แก๊ปคนเขียนบทพี่เติมผู้กำกับนะคะ
ที่เคี่ยวเข็นจนจนที่สามารถเข้าถึงนบนภาได้ขนาดนี้
และคนสุดท้ายค่ะก็ต้องขอบคุณคุณสามีจริงค่ะ
คุณสามีพี่เป๊กเนี่ย ทำให้ธัญญาเข้าถึง อารมณ์ของนพนภา
แล้วก็อารมณ์ของเมียหลวงจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ

คือในโลกโซเชียลนะคุณเขาบอกขนลุกเลย
เอาวลีเด็ดประโยคเด็ดของคุณธัญญาโดยเฉพาะการขอบคุณคนสุดท้าย

สามีนะฮะที่ทำให้เธอเข้าถึงบทของเมียหลวงได้แบบเต็มนะฮะ
แล้วก็แฮชแท็กธัญญาก็ยังคงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ของประเทศไทยอยู่นะฮะ

คุณธัญญาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของตัวเธอเองเมื่อเช้าที่ผ่านมา
นี่คือในไอจีค่ะที่คุณธัญญาเพิ่งโพสต์เมื่อสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็บอกว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะคะ
วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ธัญญาต้องพูดเรื่องที่เป็นข่าว
ในรายการพี่ที่เคารพและน้องรักรวมถึงรายการที่เราเป็นพิธีกร
คือวันนี้คุณธัญญาก็ต้องเดินสายไปหลายรายการเหมือนกัน

ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้และเรื่องอื่นด้วยนะฮะ

จะไปรายการจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เป็นวันสุดท้าย
ใช่ค่ะซึ่งในโพสต์บอกด้วยบอกว่า
ซึ่งแต่ละที่ได้ติดต่อขอให้มาออกตั้งแต่วันแรก
ธัญญาขอพูดเรื่องข่าววันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
และกราบขอโทษรายการอื่นที่ติดต่อมาให้ออกหลังจากวันนี้

อันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดนะคะ
แล้วก็แฟนยังคงเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยนะครับ
อย่างข้อความให้กำลังใจก็บอกเป็นกำลังใจให้นะน้อง

บางคนก็บอกต้องแกร่งแค่ไหนนับถือหัวใจจริงค่ะ

บางคนก็บอกแม่ก็คือแม่สู้นะคะแม่

กำลังใจมากมายกำลังส่งไปค่ะ
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดเข้าไปดูในคอมเมนต์เนี่ย
คนในวงการบันเทิงจะส่งไอคอนรูปหัวใจ
ทั้งคุณแจ๊คแฟนฉันคุณท็อปดารณีนุษย์เนี่ยนะคะ
คุณอ๋อมสกาวใจพี่แหม่มวิชุดาพินดั้มทั้งหมดเลย
เยอะเลยนะฮะนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาฝากฝั่งของคุณธัญญาแล้วกัน
คุณผู้ชมไปดูฝั่งของอิงอิงไหม

โอ้โหเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ มีผู้ใช้แอคเคาน์หนึ่ง
ชื่อว่าอิงนพัฒน์รูปโปรไฟล์ก็เป็นของอิงอิง
ได้มีการทวิตข้อความแบบนี้คุณ
อายุเยอะมาดน่าเชื่อถือไม่ได้แปลว่าจะพูดความจริง
อ่างยาวเนี่ยนะฮะอ่านข่าวแล้วอยากพูดเรื่องจริงบ้าง
แต่ขออยู่เงียบก่อนดีกว่า
นี่ครับคุณผู้ชมพอโพสต์ออกมาแบบนี้นะฮะ
คนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเข้าไปคอมเมนต์
ก็ไปต่อเลยไหนล่ะความจริงคืออะไร
กล้าพูดมาสิความจริงที่ว่าคืออะไร
แล้วหาว่าอีกฝ่ายเขา ไม่พูดความจริงคืออะไร
คนก็เข้าไปคือฉะเยอะเอาจริงคือฉะเยอะเหมือนกัน
แต่ชาวเน็ตก็คาดเดานะฮะว่าอาจจะเป็นทวิตเตอร์ส่วนตัวของอิงอิงจริง
เพราะว่าแอคเคาน์นี้เคลื่อนไหวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ
และที่ผ่านมาก็จะแทนตัวเองว่าอิงอิงมาโดยตลอดนะฮะ
แล้วก็ข้อความที่ทวิตออกมาก็ดูเป็นการตอบโต้คำให้สัมภาษณ์ของคุณธัญญาด้วยนะครับ
ทัวร์ก็ไปลงในทวิตเตอร์อิงอิงนี่แหละฮะ
โอ้โหจนแบบตอนนี้นะครับสุดท้ายแอคเคาน์ปลิว แอคเคาน์นี้หายไปแล้วนะคุณ
คุณเอาหมดทุกโซเชียลที่คาดว่าน่าจะเป็นของสาวอิงอิง
เพราะว่าไม่ใช่แค่ทวิตเตอร์บางคนก็ตามไปในติ๊กต๊อกในไอจี
คือโดนถล่มทั้งหมดนะคะแต่ทีนี้
ก็ไปตรวจสอบว่าอันไหนอิงอิงจริงอันไหนอิงอิงปลอม
อันไหนอิงอิงที่ถูกแอบอ้างหรือว่าสร้างขึ้นมาเป็นอิงอิง
หรือว่าปิดบังไม่ได้เป็นอิงอิงแต่สร้างมาด่า
หรือเป็นแอคหลุมของอิงอิงก็มีเหมือนกันเนี่ยนะคะ อันนี้ฝากฝั่งของอิงอิง
ใช่ทีนี้ในโลกโซเชียลเขาค้นข้อมูลกันไม่หยุดค่ะแล้วปรากฏว่ามีชาวโซเชียลเขาก็ตาดีไง
ไปเห็นว่าอิงอิงเป็นเพื่อนร่วมแก๊งเดียวกับมิ้นท์สวพัฒน์
คุณผู้ชมจำมิ้งได้ไหมคะมิ้งสวพัฒน์มิ้งโป๊แตกเนี่ยเขาเคยเป็นข่าวกับนักแสดงหนุ่มกัปตันชลธร
ตอนนั้นที่บอกว่าท้องแล้วแท้งแต่สรุปแล้วเป็นท้องลมแล้วเป็นแฮชแท็กที่มาใช่ของมิ้งโป๊ะแตก
คือคนเนี่ยเขาก็ไปแคปพวกในสตอรี่เก่าแล้วเขาก็เขียนบอกว่าอ้างอะไรไม่ได้แล้วนะ
ไปดูในสตอรี่เก่าๆนี่มันแก๊งโป๊ะแตกชัดๆทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งมิ้งสวพัฒน์เนี่ย
เขาก็เลยมีการมาชี้แจงข้อความที่ถูกพาดพาดพิงบอกนะบอกว่าขอโทษนะคะพาดพิงได้แซะได้ไม่ได้โกรธอะไร
ถึงจะไม่ได้เกี่ยวด้วยก็เถอะแต่มาหาว่าเราขายบริการเป็นเด็กเสียไม่โอเคนะคะ
ทำมาหากินหาเงินเรียนเองมาตั้งแต่จบม หก ถ้าใครที่ตามมานานจะรู้ว่าขายของมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงตอนนี้
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าขายบริการหรือเป็นเด็กเสียจริงป่านนี้รวยไปแล้วไม่มานั่งทำงานงก
คือเขาบอกว่าที่พูดว่ารวยนี่คือรวยด้วยตัวเองนะคะถึงจะไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวแต่ว่าทางครอบครัวก็ support ได้
ไม่ได้ติดขัดอะไรถึงจะต้องไปขายบริการคือสาวมิ้งเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์แบบเยอะเลยค่ะ
แล้วบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าใครโพสต์กล่าวหาแบบนี้จะมีการฟ้องร้องด้วย นะครับ
เราเล่าให้ฟังแล้วนะฮะคืบหน้าล่าสุดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาของฝั่งคุณธัญญา
คุณอิงอิงแล้วก็คนที่ถูกขุดคุยถูกเชื่อมต่ออะไรเนี่ยนะฮะหลายคนถามพี่เป๊กล่ะ พี่เป๊กไปไหน
พี่เป๊กคนกลาง พี่เป๊กหายไปไหนแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณเป๊กสัญชัยเคลื่อนไหวครั้งแรกผ่านโซเชียล
ซึ่งเป็นนักแสดงและพิธีกรสาวที่โพสต์คลิปลูกชายคนเล็ก
โดยคุณเป๊กเข้าไปทัก เข้าไปในคอมเมนต์นะ
บอกว่าพามาเจอบ้างสิกินข้าวกัน
นี่ไปโพสต์แบบนี้ก่อนแล้วทีนี้เป็นยังไง
คุณแนนปียดาตอบมาบอกว่าว่างเหรอช่วงนี้น่าจะยุ่งนะ
ใช่ แล้วสุดท้ายคุณแนนปียดาก็มาตอบ
นะครับเนี่ยคนในโลกโซเชียลก็เลยไปเอามาแชร์กันนะฮะ
บอกว่าโอ้โหถือเป็นความเคลื่อนไหวแรกในโลกโซเชียลของคุณเป๊กเลย นะครับ ค่ะ